เหตุปล้นเรือสัญชาติไทยนะครับ
เป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดความจุสามล้านแปดแสนลิตรนะครับ
แต่ว่าโจรสลัดดูดน้ำมันออกไปได้๑ล้านห้าแสนลิตร
ทางด้านลูกเรือก็มาเผยถึงนาทีที่โจรสลัดขึ้นปล้นเรือนะครับ
โดยบอกว่าหากไม่ทำตามโจรสลัดขู่จะฆ่าทั้งหมด
บรรยากาศภายในเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติไทย
ซึ่งลูกเรือพร้อมกับกัปตันเรือยังมีสีหน้าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังถูกโจรสลัดประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ปล้นน้ำมันดีเซลไปประมาณ๑ล้านห้าแสนลิตร
ขณะที่เรือนั้นกำลังเดินทางจากประเทศสิงคโปร์มายังประเทศไทยนะครับ
โดยนายชาคริสบุรณวงศิลป์ผู้ตรวจยามกลางคืนให้การกับตำรวจบอกว่า
เวลาประมาณห้าทุ่มของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ตัวเองก็ได้ออกตรวจยามตามปกติ
และระหว่างนั้นมีเรือขนาดเล็กเข้ามาประกบเรือน้ำมัน
จากนั้นมีโจรสลัดประมาณ หกถึงเจ็ด คนขึ้นมาบนเรือ โดยสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
และทุกคนมีอาวุธครบมือ
สลัดได้ควบคุมตัวนายชาคริสไว้โดยใช้ปืนจี้บังคับ

จากนั้นใช้ปืนตบเข้าที่ใบหน้าของตนเองหนึ่งครั้งนะครับ
และสั่งให้ไปบอกกัปตันให้จอดเรือแล้วก็ให้ลูกเรือทั้งหมดเข้าไปในห้องชั้นสองครับ
จากนั้นโจรสลัดทั้งหมดนะครับก็ได้เรียกเรือน้ำมันขนาดใหญ่มาเทียบกับเรือบรรทุกน้ำมัน
นายชาคริสบอกว่าระหว่างที่เรือจอดเทียบกันได้ยินเสียงเรือกระแทกกันดังมากนะ
เพราะว่าเรือของโจรสลัดเขามีน้ำหนักเบาทำให้เรือของโจรสลัดทรงตัวไม่ดี
แล้วก็ได้บังคับผู้ควบคุมน้ำมันให้ดูดน้ำมันลงเรือที่จอดเทียบกันไว้นะครับ
สรุปว่าดูดไปได้ทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนลิตรครับ
หลังจากดูดน้ำมันเสร็จแล้วนะฮะได้เรียกลูกเรือทั้ง สิบเจ็ด คนให้ไปหยิบของ
ซึ่งเป็นของส่วนตัวในห้องส่วนตัวของแต่ละคนซึ่งอยู่บนชั้นสามของเรือ
เพื่อจะเป็นการนำทรัพย์สินมีค่าพร้อมเงินสดไปด้วยนะครับ
ส่วนคนที่แขวนพระเครื่องทางโจรสลัดคืนให้

แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ได้ทำลายอุปกรณ์สื่อสารแล้วก็ปล่อยเรือให้ลอยลำกลางทะเลครับ
นายชาคริสบอกว่าแม้แต่เสื้อผ้าแปลงสีฟันยาสีฟัน
โจรสลัดปล้นไปทั้งหมดเลย

เอาไปหมดครับโดยได้ข่มขู่ว่าหากไม่ทำตามหรือว่าเดินออกมานอกห้องขังจะฆ่าทุกคนครับ
โดยปฏิบัติการที่โจรสลัดใช้ก่อเหตุก็รวมประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ
และเมื่อทุกคนได้ยินเสียงเรือที่เทียบมากับเรือบรรทุกน้ำมันของตนเองเนี่ยค่อยๆวิ่งออกไปแล้ว ก็เลยค่อยๆออกมาดูเหตุการณ์ เห็นว่าปลอดภัยแล้วฮะ ค่ะ อ๋อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ลูกเรือต้องทำตามที่โจรต้องการ
ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้ทางด้านของสำนวนคดีนะครับ

พันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนอกราชนาจักรนะครับ
แล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนทำรายงานไป

เพื่อขอให้ตั้งชุดคณะพนักงานสอบสวน

เป็นการกระทำนอกราชนาจักร

ก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนกฎหมายอาญา
ในเรื่องของขอบเขตอำนาจการสอบสวนด้วยนะครับส่วนเมื่อวานนี้โฆษกกองทัพเรือพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์ออกมาพูดถึงเรื่องของกรณีป้องกันโจรสลัดบอกว่าจริงๆแล้วทั้งน่านน้ำไทยน่านน้ำมาเลเซียมีการเฝ้าระวังมีการป้องกันมีการทำงานร่วมกันอยู่แล้วระหว่างไทย มาเลเซียรวมถึงทางอินโดนีเซียและก็ค่ะค่ะสิงคโปร์ด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องเป็นการย้ำเตือนให้เรือทุกประเภทป้องกันตนเองให้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ